ดูกันต่อกับตลกคนนี้นะคะคุณแจ๊คเชิญยิ้ม

ตามภาพเนี่ยค่ะตกใจแม่ผอมลงมากเลย

ได้สูบบุหรี่ เลยนะแต่ว่าสูดอากาศเข้าไปไงก็เลยแบบแล้วภู มิต่ำ ถูกต้อง มัน ใช่
ก็เลยปอดติดเชื้อปอดอักเสบทั้งสองข้างเลยนะคุณผู้ชม
แล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทำงานหนักไม่มีเวลาพัก

แต่อีกไม่นานนะคะเขาบอกเองคุณแจ๊คบอกเองว่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับ
เดี๋ยวกำลังจะมีผลงานกลับมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ซึ่งคุณตั๊กบริบูรณ์นะคะ ก็ไปให้กำลังใจกันถึงที่กันเลยนะคะ ค่ะ